เรือนไทยมีใต้ถุนสูงมีทางขึ้นบ้านสร้างเหมือนกับเป็นทางขึ้นมาจากน้ำ
ประกอบด้วยนอกชานหนึ่งหรือสองระดับสำหรับเวลาน้ำท่วมมากหรือน้อย
และมักจะสร้างเป็นศาลาเพื่อใช้เป็นที่รับแขกหรือพบปะสนทนากับเพื่อนบ้านที่ผ่านไปมา
ชานบ้านมีลักษณะเหมือนแพขนาดใหญ่ยกมาตั้งบนเสาไม้ จัดเป็นห้องนอนและห้องครัว
แต่ห้องประเภทอื่นๆไม่มีเลยยกเว้นห้องพระซึ่งบางบ้านก็มีบางบ้านก็ไม่มี
ชานบ้านใช้ทำกิจกรรมประจำวันส่วนที่เป็นโล่งแจ้งใช้ตากอาหารแห้งปลูกต้นไม้กระถาง
และอาบน้ำในมุมที่ลับตาคนในตอนเย็น
ส่วนที่มีหลังคาคลุมใช้กินข้าวรับแขกแขวนกรงนก ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา